ดูความคืบหน้ากรณีที่พอเช้าที่อำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมาไปมีพฤติกรรมเป็นชู้กับเด็กนักเรียน
มสองอายุสิบสี่ปีนะคะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ศึกษาธิการจังหวัดนครราชศรีมาก็ส่งหนังสือไปแจ้ง
พร้อมกับนัดพบคณะกรรมการสอบผิดวินัยร้ายแรงภายใน
สิบห้า วัน ยืนยันเลยนะคะว่าทุกขั้นตอน
ทุกอย่างต้องโปร่งใสค่ะมาดูความคืบหน้ากรณีที่นาย
ณฐาพบบุญทองโทอายุห้าสิบเอ็ดปี

ในอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
มีพฤติกรรมชู้สาวกับเด็กนักเรียนหญิงชั้นมสองอายุ สิบสี่ ปี
แล้วก็ตอนนี้กำลังดำเนินคดีทั้ง
คดีอาญาแล้วก็ความผิดวินัยร้ายแรง
ล่าสุดในวันนี้ค่ะนายสุวิทย์ศรีฉาย
รักษาราชการแทนศึกษาธิการจังหวัดนครราชศรีมา
บอกว่าหลังจากแต่งตั้งคณะกรรมการ
สอบสวนความผิดทางวินัยร้ายแรง
กับนายณฐาพบบุญทองโทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คือเมื่อวานนี้ก็เลยนำหนังสือส่งไป
ถึงผู้อำนวยการเขตพื้นที่การประถมศึกษา

เพื่อที่จะแจ้งไปถึงนายณฐาภพ

ถึงกรณีที่ถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวน
ความผิดทางวินัยร้ายแรงในสิ่งที่เกิดขึ้น
หลังจากที่นายณฐาพบได้รับหนังสือ

ก็จะมีกรอบระยะเวลาคือ สิบห้า วัน
ที่จะเดินทางเข้ามารายงานตัว

ตรงนี้มีกรอบคือระยะเวลา๑๘๐วัน
พร้อมสั่งเร่งรัดคณะกรรมการสอบสวนให้แล้วเสร็จ
ก่อนกำหนดเวลาคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน

ฟังเสียงรักษาราชการแทนศึกษาธิการ
จังหวัดนครราชสีมาอธิบายเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ ส่วนเรื่องกรอบการดำเนินงานระยะเวลาในการสอบสวนตามกฎกคว่าด้วยการ
เรื่องสอบสวนวินัยนะฮะก็ ถ้าสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงของกรณีนี้คือภายในกรอบหนึ่งร้อยแปดสิบวันแต่ผมคิดว่าคดีนี้นะครับเป็นคดีที่อยู่ในความ
สนใจ ทางคณะกรรมการสอบสวนนะฮะโดยเฉพาะ ทีมนี้นะครับคงจะทำอย่างรวดเร็วนะครับคงจะไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ละฮะเร่งเพราะว่าอยากให้สรุปสำนวนโดยรวดเร็ว นายสุวิทย์ยืนยันด้วยนะคะว่า
สอบสวนทุกขั้นตอนต้องมีความโปร่งใส
เนื่องจากว่าคณะกรรมการชุดนี้
เป็นคณะกรรมการชุดใหญ่ระดับจังหวัด
ซึ่งไม่มีบุคคลที่สังกัดอยู่ในพื้นที่

และจะไม่ปกป้องคนที่ทำผิดอย่างแน่นอนค่ะ